ใช่ครับวันนี้มีความคืบหน้าของคดีสำคัญสำคัญออกมาเกือบจะครบทุกคดีแล้ว
โดยเฉพาะเรื่องของคดีฆาตกรรมโหดต่างๆวันนี้ก็มีความคืบหน้าเรารู้ตัวเรื่องของผู้ต้องหาแล้วนะครับ
ซึ่งวันนี้ก็ติดตามกันยาวๆกับทั้งรายการเลยรวมทั้งข่าวอื่นก็วันนี้มาอัปเดตให้ได้ชมกันด้วยนะฮะ
ถูกต้องฮะเป็นคดีฆาตกรรมโหดที่มรยองคุณผู้ชมเราตามกันอย่างต่อเนื่อง
วันนี้จะมาไล่เลี่ยงให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันว่าตั้งแต่ต้นจนถึงวินาทีนี้เนี่ยความคืบหน้าเป็นอย่างไร
ใช่ค่ะครูเอ็มกับครูแนนนะคะเป็นสามีภรรยาเป็นครูทั้งคู่
เอ็มสอนฟิสิกส์ครูแนนสอนคณิตศาสตร์ถูกพบเป็นศพอยู่ที่ชั้นสองของบ้าน

เพื่อนก็สงสัยเอ๊ะทำไมไม่ไปสอนหนังสือตามไปถึงบ้านสุดท้ายไปเจอกลายเป็นศพแล้ว
แล้วก็สภาพศพเนี่ยโอ้โหถูกฟันที่ศีรษะครูแนนเนี่ยนะคะสมองไหลแบบออกมาตลอดเวลาเลยค่ะ
คือดูเผินข่าวนี้ดูเหมือนว่าเป็นเหตุผัวเมียทะเลาะกันแล้วฆ่ากันตาย
เหมือนมีมีความพยายามจะทำให้เป็นแบบนั้น มีการเอาจดหมายไปตรงไปติดเอาไว้ใช่ค่ะแต่ว่า
ใช่ในจุดเกิดเหตุมันมีหลายอย่างคุณทัศนัยที่มันดูเป็นพิรุธอะต้องขยายผลต่อว่าต้องมีบุคคลที่สามเป็นคนก่อเหตุแน่ๆ
ใช่ครับนะฮะสิ่งหนึ่งที่มันทำให้เราสืบต่อได้คือเรื่องของจดหมายที่ไปแปะเอาไว้ที่ประตูหน้าบ้านตอนตำรวจตอนคนไปเจอ
ก็พยายามจะบอกว่าเหมือนเหมือนมีการทะเลาะกันเองเนี่ยฮะจะไปไหนก็ไปไม่ต้องมาวุ่นวายกับกูอีกเก็บเสื้อผ้าของมึงไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ค่ะ
แต่ว่าเพื่อนของผู้ตายทั้งครูเอ็มครูแนนบอกว่าลายมือไม่ใช่ลายมือของทั้งครูเอ็มและครูแน

ไม่ใช่ลายมือของผู้ตายแล้วมันมีพิรุธหลายอย่างหน้าบ้านประตูรั้วข้างหน้าก็ล็อกจากด้านนอก

ด้านในมีร่องรอยรื้อค้นสิ่งของต่างมีรอยเท้าบุคคลที่สาม
มีรอยลากเหมือนกับลากศพขึ้นไปชั้นสองอย่างนี้
เรามาไล่เลี่ยงกันเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นภาพที่คุณผู้ชมเห็นนั้นก็อยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งแล้วครับ
ที่ตำบลทัพมาอำเภอเมืองจังหวัดมรยองตำรวจภูทรเมืองระยองแพทย์นะฮะเจ้าหน้าที่วิทยาการก็ไปตรวจสอบ
พบศพนายอโรชาสุภานิชหรือว่าครูเอ็มอายุสามสิบสามปีนะก็เป็นครูสอนฟิสิกส์นะฮะแล้วก็ครูแนนหรือว่านางสาวปริยพรเพียรงามอายุสามสิบสามเท่ากันนะ
เป็นเป็นครูสอนคณิตศาสตร์นะฮะทั้งคู่ก็อยู่ด้วยกันฉันสามีภรรยาคบกันมานานพอสมควร
นะครับซึ่งพอไปถึงเนี่ยอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่
ก็มีกระดาษแผ่นหนึ่งเป็นจดหมายแปะเอาไว้ข้อความก็ตามที่เห็นไปแล้ว
ตำรวจก็เก็บหลักฐานทั้งหมดนะฮะรวมทั้งเรื่องของลายมือที่เขียนบนจดหมายอันนี้
เปรียบเทียบว่าเป็นลายมือของใครในบ้านเนี่ยนะฮะชั้นล่างเนี่ยโอ้โหตอนเข้าไป
ข้าวของกระจัดกระจายเกลือนมีกองเลือดนองเต็มพื้นโต๊ะที่ทำงานเอ่ยต่างๆนานา
มีรอยเท้าของคนคนหนึ่งซึ่งไม่ใช่รอยเท้าของผู้ตายทั้งสองคนนะครับ
ก็คาดว่าตอนแรกเนี่ยคาดว่าเป็นรอยเท้าของคนร้ายมีรอยเลือดลากจากข้างล่าง
ขึ้นไปข้างบนบ้านชั้นสองครับตามผนังตามบันไดรอยเลือดเต็มไปหมดเลยนะฮะ
แล้วก็มีมีดปลอกผลไม้ตกอยู่ทั้งหมดทั้งมวลก็เก็บไว้เป็นหลักฐาน
ศพของครูแนนนะคุณผู้ชม ศพของครูแนนเนี่ยนะฮะมีกองเสื้อผ้าปิดทับเอาไว้ในห้องแต่งตัวชั้นสอง
เสมือนว่ามีการก่อเหตุแล้วก็เอาไปปิดบังศพตรงนั้นนะมีแผลถูกแทงกลางศีรษะเป็นแผลชะกันเลยครับ
เป็นแผลขนาดใหญ่แล้วก็แบบโอ้โหมัน มันสมองไหลออกมานะฮะ สมองไหล
ส่วนครูเอ็มนี่ก็โอ้โหถูกมีดปาดที่คอเกือบขาดนะครับตำรวจก็เลยต้องชนะสูตร
แล้วก็ส่งศพไปที่โรงพยาบาลระยองล่าสุดนั้นญาติก็รับศพไปแล้วนะครับ
ทีนี้เนี่ยจากการสืบสวนสืบของตำรวจเนี่ยนะครับก็พบว่าสิบเอ็ดตุลาคมเนี่ย นะ
ในเฟซบุ๊กเนี่ยทางด้านของครูเอ็มเองก็มีการโพสต์ขายบิ๊กไบค์
เขาก็เป็นกลุ่มคนขับบิ๊กไบท์นะเขาก็ชอบขับบิ๊กไบท์เนี่ยสีแดงคันนี้แหละครับ
นะเป็นบิ๊กไบท์ดูคาตินะฮะก็คาดว่าวันที่เกิดเหตุจะมีการนัดคนที่จะมาซื้อ
ไปดูรถกันที่บ้านนะฮะก็มีการไปดูกล้องวงจรปิดก็มีผู้ชายมาจริง
เป็นผู้ชายคนหนึ่งรูปร่างอ้วนสูงสักประมาณหนึ่งร้อยหกสิบใส่แจ็คเก็ตสีเทา
มีหมวกคลุมใบหน้าเดินวนไปเวียนมานะก็เหมือนจะมาคุยกันที่บ้าน
ไปขอดูเรื่องของรถบิ๊กไบท์เพราะว่ามีการคุยกันในเฟซบุ๊ก
นี่ค่ะบิ๊กไบท์คันนี้ค่ะอันนี้เป็นประเด็นสำคัญนะคะ
ทางเจ้าหน้าที่บอกว่าน่าจะเป็นจุดแรกเลย ที่จะสามารถเชื่อมโยงไปถึงคนร้ายที่มาก่อเหตุได้
ใช่ครับเพราะว่าในเฟซบุ๊กก็มีการคุยกันเรื่องของการต่อรองราคาต่างนั้น
แล้วก็ผู้ชายที่เห็นภาพในกล้องวงจรปิดเนี่ยที่บอกว่าเป็นผู้ชายอ้วนสูงประมาณสักร้อยหกสิบเซนติเมตรเนี่ยนะ
เดินวนไปวนมาอยู่รอบบ้านคือแบบมีพิรุษอะ
ใช่ครับซึ่งภาพที่เห็นนั้นกล้องของหมู่บ้านจับเอาไว้ได้ มันหนีไม่พ้นคุณผู้ชมนะฮะ ใช่
เรื่องต้นเนี่ยตอนแรกจากการสืบสวนก็เลยสันนิษฐานแบบนี้ว่า
คืนของวันพุธที่ผ่านมาคือยี่สิบเจ็ดพฤศจิกายนเนี่ยนะฮะ

ครูเอ็มเนี่ยนะนัดคนคนหนึ่งไปเจรจากันเรื่องของการซื้อรถบิ๊กไบค์ที่บ้าน
แล้วก็มีการเปิดประตูรั้วนะฮะเอาสุนัขที่เลี้ยงเอาไว้เนี่ยนะสี่ตัว
นะก็มีเจ้าชงโคคงเข้มทองแท่งเจ้าสโหน่นะเขาเลี้ยงไว้สี่ตัว
ตอนแรกเดิมทีหมาทั้งหมดจะอยู่นอกบ้าน
แต่พอมีคนมาก็เอาไปใส่ไว้ในกรงหลังบ้านนะให้มันแบบเรียบร้อย
จากนั้นเนี่ยครูเอ็มกับคนร้ายนะฮะเป็นคนร้ายแล้วนะครับ
ก็ผู้ชายคนนี้แหละเข้าไปคุยกับที่บ้านมีปากเสียงกัน
คาดว่าอาจจะตกลงกันไม่ได้เรื่องบางเรื่อง
เป็นเรื่องเงินหรือเปล่าหรือว่าเรื่องการซื้อบิ๊กไบท์ก็ยังไม่ทราบ
เกิดการต่อสู้กันที่โต๊ะทำงานก่อน
คนร้ายเอามีดปลอกผลไม้ปาดคอครูเอ็มก่อน
แล้วคาดว่าในจังหวะนั้นเนี่ยครูแนนคงเห็นเหตุการณ์
จะเข้าไปช่วยพยายามจะห้ามแต่ก็ถูกทำร้ายคือเอามีดโดนแทงที่ศีรษะไปด้วยนะครับต่อมาคนร้ายนะฮะลากศพครู
แนนก่อนลากจากชั้นล่างขึ้นไปไว้บนห้องนอนชั้นสองเอาศพเนี่ยไปสุมไว้ในห้องแต่งตัวเอาเสื้อผ้าไปปิดทับจนมิดชิดเลย

ก็ลากไปไว้ใกล้กับเตียงนอนซึ่งอยู่ใกล้กัน

เมื่ออำพลางศพเสร็จแล้วจัดนู่นจัดนี่เสร็จแล้วเนี่ย

แล้วก็เขียนข้อความในกระดาษ

เพื่อเอากีการ์ดของหมู่บ้านไปด้วย

แล้วก็เอาบิ๊กไบท์ของคุณครูเอ็ม

แล้วก็ออกจากหมู่บ้านไป นะฮะ
ส่วนกระดาษที่ติดอยู่หน้าบ้าน
คุณผู้ชมเห็นแล้วว่าลายมือนั้นลายมืออะไร

เขายืนยันไม่ใช่ลายมือทั้งคู่
ทำงานกันมาจำลายนิ้วมือเพื่อนได้

ลายนิ้วมือลายมือของครูเอ็มกับครูแนน
ไม่ได้เขียนแบบนี้ นะฮะ

หนังสือของครูเอ็มกับครูแนน
กับลายมือที่เขียนจดหมายติดไว้ที่ประตูหน้าบ้าน

อันนี้เป็นจดหมายที่ตรงกลาง
คือลายมือของคนคนหนึ่งซึ่งเป็นคนร้าย

ของจอเป็นลายมือของคุณครูแนน
ส่วนขวาจอเป็นลายมือของครูเอ็มซึ่งไม่เหมือนกัน
นะฮะใช่ค่ะนะครับคือเขาจะมีการตั้งข้อสังเกต
ตัวอักษรบางตัวเนี่ยมันแตกต่างกัน
อย่างชัดเจนไง อย่างตัวสอเสือเนี่ย ใช่ฮะ ครับ
ลองดูที่ลายมือของครูเอ็มนะคะ ตัวสอเสือ ที่ครูเอ็มเขียนฝั่ง
ขวากับตัวสอเสือภาพกลางอะค่ะ ตรงเสื้ออ่านดูตรงเสื้อ
คำว่าเสื้อผ้าเนี่ย สอเสือเขียนต่างกัน ต่างกันต่างกันนะฮะซึ่งก็ไม่เหมือนกัน
ลายมือของครูแนนก็จอจานค่อนข้างจะมีหัวชัดเจนเหมือนกัน
ของที่เขียนไว้ตรงกลางของคนร้าย

แล้วก็มียอยักษ์พอไปเปรียบเทียบกับลายมือของครูเอ็ม
ก็จะมีลักษณะเหมือนยอยักษ์เหมือนเป็นสามเหลี่ยมนะฮะ
ต่างจากลายมือตรงกลางที่ยอยักษ์มันเป็นเหลี่ยมหน่อย
มันก็ไม่เหมือนกันทั้งของครูเอ็มกับครูแนน
อันนี้มันก็ชัดเจนว่าลายนิ้วมือตรงกลางที่เขียนไม่ใช่ทั้งของคุณครูเอ็มและคุณครูแนน
ใช่ค่ะอันนี้คือพิรุธต่าง ที่ทำให้น่าจะเชื่อได้ว่า นะครับ อืม
ไม่ได้เป็นเรื่องของผัวเมียทะเลาะกันแล้วก็ฆ่ากันตายแน่
คือมันต้องมีบุคคลที่สามเข้ามาฆ่าเป็นลักษณะของฆาตกรรม
แต่พยายามจะทำให้ดูเหมือนว่าผัวเมียเขาทะเลาะกัน แล้วฆ่ากัน ตาย จัดฉากต่างๆอ่า
คล้ายกับการจัดฉากแบบนั้นเราค่อยมาแกะปมไปทีละเงื่อนนะคะ
สิ่งสำคัญที่ถือเป็นหลักฐานก็คือการโพสต์เรื่องราวต่าง
ผ่านทางโซเชียลมีเดียของผู้ตายทั้งคู่อะค่ะอันนี้สำคัญมาก
เราจะได้รู้ความเคลื่อนไหวของผู้ตายทั้งคู่ว่าก่อนที่จะถูกฆ่าตายเนี่ย
เขาโพสต์เรื่องอะไรเขาทำอะไรแล้วก็มีอะไรเป็นพิรุธบ้างหรือเปล่า
แล้วก็บอกด้วยว่าต่อรองราคาได้
แล้วก็มีคนทักแชทไปเพื่อขอดูรถ
คาดว่าคนนี้แหละค่ะคือคนร้าย
ทักแชทไปขอดูรถนัดไปดูรถที่บ้าน
ดังนั้นที่บ้านเกิดเหตุก็เลยไม่มีร่องรอยการงัดแงะอะไรเลยไง
เข้าไปแบบง่ายหมาก็อยู่ในกรงอะไรแบบนี้นะคะ

ตุลาคมมีการโพสต์คำคมการใช้ชีวิต
โพสต์ติดต่อกันสี่ครั้งนะคะ
ตุลาคมครูแนนก็โพสต์ภาพรถบิ๊กไบท์ดูคติเหมือนกัน
ตุลาคมประกาศขายรถบิ๊กไบท์ดูคาติ
พฤศจิกายนช่วงหนึ่งทุ่มสามสิบสี่นาที
อันนี้คือโพสต์ครั้งสุดท้ายที่บอกว่าขายรถได้แล้ว
แล้วก็มีข้อความบอกว่าครั้งหนึ่งในชีวิตรักและคิดถึง
แต่คุณผู้ชมลองดูนะคะจะมีเดี๋ยวมีแม่บุญธรรมไปแสดงความคิดเห็นใต้โพสต์
ว่านี่คือโพสต์สุดท้ายของลูกเหรอ

ใช่ค่ะแล้วก็เนี่ยค่ะคือรถบิ๊กไบท์นี่แหละ
มันเป็นจุดเดียวที่มันเชื่อมโยงได้หมดเลย
ครับเพราะอย่างที่บอกก็มีการต่อลองกันในเฟซบุ๊คด้วยนะครับ

ทีนี้ก็ต่อเนื่องกันจากที่เราเห็นว่ามีคนเม้นต์เมื่อสักครู่

แม่บุญธรรมหรือว่าคือคนในระแวกบ้านเนี่ยเขาเรียกกันเจ๊ เจ๊บรรทม

นักข่าวก็เลยต้องตามไปหาแม่บุญธรรม

เขาก็บอกว่าเขาก็สนิทกับครอบครัวของครูเอ็มกับครูแนนนะ
นับถือกันเป็นแม่เป็นลูกเลี้ยงดูกันมาเป็นลูกบุญธรรม

เดิมทีเนี่ยนะลูกชายของของเจ๊บันทมเนี่ย
เป็นลูกศิษย์ของครูเอ็มกับครูแนน
จนกระทั่งลูกชายเรียนจบก็ยังติดต่อไปมาหาสู่กัน
สนิทมากกว่าเป็นครูประจำชั้นกับลูกศิษย์ด้วยซ้ำไป
จนกระทั่งห้าปีก่อนนะฮะ
ลูกชายของของเจ๊บันทมเนี่ยนะฮะ

ก็ได้ครูเอ็มกับครูแนนเข้าไปปลอบขวัญปลอบใจให้กำลังใจ
จนกระทั่งรู้สึกดีต่อการรักไข้เอ็นดูกัน
เอ็มกับครูแนนตอนนี้รักกันมากกว่าเป็นครูประจำชั้นก็รักกันเรื่อยมา
วกกับครูเอ็มกับครูแนนเนี่ยเรียกตัวเองว่าแม่ตลอดเลย
ตั้งแต่วันแรกที่เจอกันตั้งแต่วันที่ลูกเสียชีวิต
ก็เลยบอกครูเอ็มว่าขอดูแลทุกสุขครูเอ็มกับครูแนนเหมือนลูกได้ไหม
เพราะทำใจไม่ได้ต้องเสียลูกชายไปก็เลยรักครูเอ็มกับครูแนนเหมือนลูก
ก็เลยเป็นแม่บุญธรรมลูกบุญธรรมกันมาจนถึงปัจจุบันนะครับ
ที่ผ่านมาเนี่ยครูเอ็มกับครูแนนก็ไปมาหาสู่กัน นะฮะ
ไปอยู่ด้วยกันสิบวันต่อเดือนบ้างจนผ่านมาปีสองพันห้าร้อยหกสิบเนี่ยนะฮะ
คุณครูเอ็มมีการเริ่มไปขอยืมเงินแม่บุญธรรมแล้ว
ใช่ค่ะแม่บุญธรรมให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของปัญหาหนี้สินของครูเอ็มนะ
เริ่มมีการไปขอยืมเงินอันนี้มันมีปมแล้ว
ตอนแรกนะปีนั้นปีหกศูนย์ไปยืมเงินมาก่อนห้าหมื่นบอกว่าแม่ผมเป็นหนี้พนันฟุตบอล เออไปเล่นบอลมา
ตอนนั้นก็ด้วยความที่เป็นห่วงลูกก็โอนไปให้ลูกไป
เพราะไม่อยากให้มีปัญหาอะไรกลัวเดี๋ยวจะกระทบกับเรื่องของการทำงานแบบว่าเป็นครูเนี่ย
เป็นเรื่องของเป็นหนี้เป็นสินมันมันเสียหายนะก็ให้ยืมไปห้าหมื่นนะฮะ
ไม่นานครูเอ็มเริ่มยืมถี่ขึ้นถี่ขึ้นทุกครั้งก็จะบอกว่า ห้าหมื่น บ้าง หกหมื่น บ้าง เจ็ดหมื่น บ้าง ล่าสุดเมื่อสองเดือนก่อนเอาไปแสนแปดครับ อ๋อเนี่ยดูปีที่แล้วยืมห้าครั้งอะ ปีนี้เนี่ยสองครั้งรวมแล้วเนี่ยฮะ สอง
ก็รวมรวมเงินกันได้เป็นเป็นล้านเหมือนกันนะล้านปลายบอกว่าเดี๋ยวทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยรวบรวมแล้วก็จะเอาไปใช้หนี้พนันฟุตบอลที่ติดอยู่
ครูเอ็มเนี่ยสัญญากับแม่รับปากว่าถ้าผมใช้หนี้ก้อนนี้หมดนะแม่ผมจะเลิกเล่นพนันฟุตบอลโดยเด็ดขาดเลยเพราะไม่อยากเอาชีวิตไปเสี่ยงกับการหาเงินใช้หนี้อีกแล้วนะครับ นะฮะ
เพราะว่าระหว่างการหาเงินเนี่ยครูเอ็มเคยถูกขู่ฆ่าด้วยจากเจ้าหนี้ที่เป็นเจ้าของโต๊ะรับพนันฟุตบอลเนี่ยนะครับ
เหตุผลนี้แหละทำให้ครูแนนคือที่ผ่านมาเนี่ยครูแนนกับครูเอ็มทะเลาะกันกันบ่อยเหมือนกัน เรื่องของการเป็นหนี้เป็นสินนะแล้วก็มีการโดนขู่ฆ่าก็เลยลงบันทึกประจำวันเรื่องของการขู่ฆ่าไว้ตำรวจก็มีหลักฐานด้วยส่วนหนึ่งนะฮะค่ะ เนี่ยค่ะ
ปมปัญหาก็คือตามหน้าจอนี้เลยคาดว่าเป็นเรื่องหลักๆที่เป็นปมปัญหาในชีวิตครอบครัวของครูเอ็มกับครู
ถูกต้องตอนแรกคุณแม่ก็บอกว่าเอ๊ะเป็นเรื่องของเจ้าหนี้หรือเปล่ามาตามทวงหนี้มาฆ่าอะไรแบบนี้หรือเปล่านะฮะ ครับ ลองฟังเสียงแม่บุญธรรมดูหน่อยนะคะ เขาได้แต่บอกว่าเขาติดหนี้พนันบอลแล้วเขาก็บอกว่าเขาจะขอเงินแม่รอบนี้ รอบสุดท้ายเขาจะไม่ขออีกเพราะเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาเขาก็ขายแอคคอร์ดไปแล้วเนาะเขาพูดกับแม่นะเขาขายแอคคอร์ดไปแล้วเขาก็ใช้หนี้ไปแล้วแล้วก็กำลังจะขายดูคติได้เดี๋ยวขายดูคติแล้วก็จะจบกัน
แล้ววันที่สิบแปดเนี่ยครั้งสุดท้ายที่เจอกันที่โรงพยาบาลกรุงเทพระยองเนี่ยเพราะพ่อป่วยแม่ก็มาเฝ้าพ่อเขาแล้วเขาก็มาหาซื้อของมาให้อะไรมาให้แล้วก็มานั่งคุยกันนานก็เลยได้ถาม

เคหรือยังเรื่องหนี้เรื่องสินอันนี้เขาว่าแม่เดี๋ยวเอ็ม
ได้ก็หมดแล้วเราบอกให้มันหมดจริงนะแต่ถ้าเอ็มไม่ไหวเอ็มก็บอกแม่
เพื่อแม่จะคุยกับใครได้ใช่ไหมเพราะในกรณีหนี้พนันแม่รู้อยู่
เขาไม่ได้อยากฆ่าอยากแกล้งเอ็มหรอกนะแต่ที่เอ็มเคยบอกแม่ว่า
ถูกขู่ฆ่าน่ะแม่ก็ไม่รู้ว่าใครยังไงแล้วเอ็มไปแจ้งความหรือยัง
เราก็ไม่รู้เขาได้แจ้งความหรือยังเมื่อสองเดือนก่อนนะแม่ก็เค้นถามเขามาตลอด
ก็คือไม่ได้รับคำตอบจากเขาอะเขาบอกเขาเคลียร์เองได้เขาพูดคำเดียวเขาเคลียร์เองได้
แม่ก็เลยบอกเอ็มถ้าเขาคู่เอ็มเหมือนที่เอ็มบอกแม่เอ็มก็ต้องระวังตัวแล้วแหละ
แล้วถ้าเอ็มเคลียร์เขาไม่หมดอะเอ็มก็จะเดือดร้อนนะ แม่ก็บอกเขาว่าหนี้พนันมันเอากันถึงชีวิตเลยนะ
แม่พูดกับเขาอย่างนี้เพราะที่แม่รู้รู้มามันเป็นอย่างนั้นใช่ไหมล่ะ
คือแนนแนนกับเอ็มอะที่เถียงกันก็คือน่าจะมาจากเรื่องนี้แหละด้วยว่าเงินหามาเท่าไหร่ก็ไม่พอ
น่าจะเป็นจากเรื่องนี้แต่เรื่องที่เขาจะมาทำร้ายกันเองแม่เชื่อว่าเป็นไปไม่ได้
เพราะว่าเอ็มเป็นคนที่รักเมียมากและยอมเมียทุกเรื่อง
ดังนั้นข้อมูลมันก็สอดคล้องกันหมดนะคะข้อมูลจากแม่บุญธรรมก็คือ
ตัวในเอ็มหรือว่าครูเอ็มเนี่ยค่ะก็คือมีปัญหาเรื่องหนี้สินติดหนี้พนันฟุตบอลออนไลน์
แล้วก็ยืมเงินแม่บุญธรรมจนนำมาซึ่งการโพสต์ขายรถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์ดูคติ
ผ่านทางเฟซบุ๊กนะคะทีนี้ค่ะเราไปถามข้อมูลจากเพื่อนบ้านกันบ้าง
ว่าเคยเห็นครูเอ็มกับครูแนนทะเลาะกันไหมเขามีปัญหาอะไรกันไหม
แล้วทีมข่าวก็ได้ไปคุยกับทางกู้ภัยที่ไปถึงจุดเกิดเหตุบ้านหลังเกิดเหตุนะคะ
ตอนที่ไปพบศพครูเอ็มกับครูแนนด้วยนะคะเพื่อนบ้านบอกแบบนี้ค่ะเพื่อนบ้านคนนี้
เขาอยู่ฝั่งตรงกันข้ามกับบ้านของครูเอ็มครูแนนเลยนะคะเขาบอกว่าเขาได้ยินเสียงคนทะเลาะกันนะ ครับ
ได้ยินเสียงครูเอ็มกับครูแนนทะเลาะกันแต่ทะเลาะกันแป๊บเดียวเสียงก็เงียบไป
ไม่รู้ว่ามันจบลงยังไง เพราะว่าไฟในบ้านที่เกิดเหตุเนี่ยคือเหมือนกับไฟปิด
ไม่เห็นอะไรครับแต่ว่าวันรุ่งขึ้นมีคนมาตามหาครูเอ็มกับครูแนนที่บ้าน
ตัวเพื่อนบ้านบอกว่าตกใจมากมารู้อีกทีก็คือเช้าวันรุ่งขึ้นอะ
ครูเอ็มกับครูแนนที่อยู่บ้านตรงกันข้ามเสียชีวิตแล้วอะค่ะ
บอกว่า ยายได้เสียงอะไรนะแต่เมื่อคืนนี้เสียงนะเสียงตุ๊บตุ๊บตุ๊บสามครั้งแล้วก็เงียบไปแล้วยายก็ออกไปข้างนอกอีกก็มารู้ว่าครูเขามาถามหาบอกว่าติดต่อเขาไม่ได้
โรงเรียนเขาก็ไม่ไป เขาก็เลยมารู้กันตอน สิบเอ็ดโมงอะเมื่อวานนี้แหละ
ที่ญาติเขาเข้ามาแล้วก็ งับประตูเข้าไปเห็น ตำรวจเขาบอกว่าจะเพิ่งเข้าไปนะ
เพื่อนบ้านบอกได้ยินเสียงคนทะเลาะกันก่อนเกิดเหตุนะนะแต่ทะเลาะกันแป๊บเดียวแล้วเสียงก็เงียบไป
ด้านของพนักงานดับเพลิงเทศบาลนครระยองนายอนุพงศ์วงสูงซึ่งเข้าไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุร่วมกับเจ้าหน้าที่
เล่าให้ทีมข่าวของเราฟังแบบนี้นะคะว่าพอได้รับแจ้งเหตุเข้าไปตรวจสอบ
กว่าจะเข้าบ้านได้อะค่ะต้องใช้ครีมตัดกุญแจประตูบ้านออกเพราะว่ามีการล็อกจากด้านนอก ครับ
พอเข้าไปได้ปุ๊บเปิดเข้าไปด้านล่างเนี่ยนะคะจะมีคราบเลือดบนโต๊ะทำงานแล้วก็มีคราบเลือดเป็นทางยาวไปถึงบันไดทางขึ้นชั้นบน อันเนี้ยสำคัญเหมือนกับว่าลาก เนี่ยฮะ โอ้
ลากร่างมานี่ไง เป็นรอยลากแบบเนี้ยแล้วลากขึ้นไปด้านบน ส่วนที่ผนังค่ะ มีรอยเลือด คล้ายกับมือคน เดินขึ้นด้านบน เป็นเหมือนมือที่แบบเปื้อน เลือด ครับ เอาเอาไป
แล้วก็เอามือไปเท้ากำแพงเท้าผนังอะ พอไปที่ห้องนอน พบศพครูเอ็ม แล้วก็พบร่างครูแนนคือทั้งคู่เนี่ยลักษณะของศพเนี่ยนะคะถูกฆ่าอย่างโหดเหี้ยมเลยค่ะ ครับ
คราบเลือดอยู่บริเวณโต๊ะ โต๊ะเป็นเหมือนกับโต๊ะทำงานเนาะน่าจะเป็นจุดแรกที่เกิดเหตุ เพราะว่ามีรอยเลือดหยดอยู่ แล้วข้างๆโต๊ะที่เกิดเหตุเนี่ย จะเป็นคราบเลือดยาวไปถึงบันไดครับ เป็นคราบเลือดกองใหญ่มาก ไปถึงบันได แล้วก็ทางขึ้นบันไดจากบันไดชั้นหนึ่งถึงชั้นสองเนี่ยเป็นรอยเหมือน เหมือนรอยมือครับ จับตามข้างกำแพงไถขึ้นไป
บนบริเวณชั้นสอง ไม่น่าจะทะเลาะกันเองครับเพราะว่าบาดแผลเนี่ยที่เกิดจากการกระทำเนี่ยมันมันบ่งชี้ว่ามีคนกระทำครับเพราะว่า หนึ่งผู้ชายเนี่ย ถ้าทำร้ายผู้หญิงเนี่ย จะฆ่าตัวเองตายเนี่ยคงคงไม่หั่นคอตัวเองเกือบครึ่งแน่นอนถูกไหมครับแต่ถ้า ผู้หญิงทำร้ายผู้ชายเนี่ย หรือหั่นคอผู้ชายเนี่ย ผู้หญิงก็อาจจะ ไม่

มีหนี้พนันฟุตบอลอยู่นะฮะแล้วสาเหตุนี่แหละทำให้ครูเอ็มกับครูแนนทะเลาะกันมีปากเสียงกันนะฮะก่อนเกิดเหตุตัวเขารู้นะว่าครูเอ็มมาโพสต์ขายบิ๊กไบค์ก็คงคิดอยู่แล้วว่าเอาคงเอาเงินไปใช้หนี้แหละเพราะเป็นหนี้เป็นสินอยู่หลังจากโพสต์ไม่กี่วันครูเอ็มก็บอกว่าเฮ้ยมีคนจะมาซื้อแล้ว เขาก็คิดว่าคนที่มาซื้อน่าจะเป็นคนที่รู้จักกันเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะนิสัยของครูเอ็มเนี่ยถ้าไม่รู้จักจะไม่ยอม
ทั้งพี่เอ็มกับพี่แนนเนี่ยครับคือเราสนิทกันทั้งสองคน

แต่ก็ไม่แน่ครับเพราะเห็นผู้ชายเขาเป็นคนเชียงใหม่ด้วย
อาจจะเข้าบ้านได้ง่ายเพราะพี่เนี่ยอาจจะเห็นว่าเป็นคนบ้านเดียวกัน
เรารู้ว่ามีปัญหาเรื่องเงินมาในระยะเวลาประมาณช่วงประมาณหกเจ็ดเดือนเนี่ยครับ
ว่าพี่เรามีปัญหาเรื่องนี้ในกลุ่มเราก็พยายามช่วยเท่าที่เราจะช่วยได้

เพิ่งมาช่วงหลังนี่แหละที่ว่ามีปัญหาเรื่องเรื่องเรื่องพวกนี้ครับ
ไม่ไม่ถ้าถึงทำก็ไม่ถึงขนาดที่จะต้อง ทำขนาดนี้ครับเพราะ ไม่ใช่ครับเพราะ
เขาก็เป็นอาจารย์ด้วย อืมนี่เราก็ไล่เรียงมาจากเพื่อนบ้านมาสู่เพื่อนรุ่นน้องของครูเอ็ม ค่ะแล้วก็จาก

สภาพศพของครูเอ็มครูแนนภาพจากกล้องวงจรปิด
ข้อมูลจากคนใกล้ชิดก็น่าจะพอที่จะสรุปได้ว่าคือครูเอ็มกับครูแนนไม่น่าจะเป็นลักษณะ
ทะเลาะกันผัวเมียทะเลาะกันแล้วฆ่ากันตายต้องบอกคุณผู้ชมว่าตำรวจเขาออกหมายจับแล้วนะคะ
ออกหมายจับคนร้ายแล้วมันก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของการซื้อรถจักรยานยนต์บิ๊กไบท์จริง
แต่เดี๋ยวจะค่อยไล่เรียงไปจะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศเมื่อช่วงเช้าวันนี้ก่อนค่ะ
ญาติของครูแนนเดินทางมาจากจังหวัดพยาวนะคะมีพ่อแม่พี่น้ามาจุดทูปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณที่หน้าบ้านครูแนนกับครูเอ็มบ้านหลังนี้ค่ะ
เป็นบ้านที่พบศพอะค่ะ พอไปทำพิธีที่บ้านเสร็จนะคะก็ไปพบพนักงานสอบสวนเพื่อติดต่อขอรับใบมรณบัตร
แล้วก็ไปติดต่อขอรับศพครูแนนทางญาติบอกว่าไม่ติดใจสาเหตุการตายขอให้ตำรวจ ดำเนินการตามขั้นตอนเลยนะคะ
คือญาติก็รับศพคือไม่อยากจะให้นำร่างไปผ่าชนะสูตรที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
เพราะว่าทางครอบครัวไม่ได้มีฐานะร่ำรวยอยากจะลดภาระค่าใช้จ่ายในเรื่องของชนะสูตรนะคะ
อยากจะรับศพครูแนนจากโรงพยาบาลระยองกลับไปประกอบพิธีทางศาสนาที่จังหวัดพะเยา
เหตุการณ์นี้ทางคนในครอบครัวบอกว่าครูแนนไม่เคยเล่าเรื่องอะไรให้คนในครอบครัวหรือว่าญาติญาติฟังเลยนะคะ
ที่ผ่านมารู้แค่ว่าครูแนนก็ทะเลาะกับครูเอ็มปัญหาเรื่องเงินเงินไม่พอใช้
ส่วนเรื่องที่ครูเอ็มติดพนันฟุตบอลทางฝั่งครอบครัวของครูแนนเนี่ยค่ะเขาบอกว่าเขาไม่รู้ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
เพราะว่าทั้งครูเอ็มและครูแนนไม่เคยเล่าเรื่องนี้ให้ฟัง
พอเสร็จจากที่สอนอนะฮะญาติญาติก็พากันเมื่อช่วงเย็นเนี่ยญาติของครูเอ็มกับครูแนนก็เดินทางไปติดต่อขอรับศพทั้งสองคนครับที่นิติเวชโรงพยาบาลระยองก็ด้วยความโศกเศร้านะครับ
ซึ่งเป็นพ่อของครูแนนก็บอกว่าเสียใจนะ
สุภานิษฐ์อายุหกสิบสี่ปี นะครับเป็นพ่อของครูเอ็ม
อีกหนึ่งท่านจะเป็นคนเสื้อสีขาวนะคุณผู้ชม
ผมขาวเสื้อดำอันนี้พ่อของครูเอ็มก็บอกนะครับว่า
รู้สึกพอใจ พอใจพอได้ฟังสำนวนของตำรวจแล้ว
พอใจมีความหวังว่าจะจับคนร้ายได้เร็วนี้
ส่วนเรื่องของลูกชายไม่เคยรู้เลยว่าเขาไปทำอะไรเป็นหนี้
หรือมีปากเสียงกับใครก็ไม่ทราบแต่รู้เรื่องเงินมาบ้าง
เนื่องจากว่าไม่ได้อยู่ด้วยกันนะวันนี้ก็เลยมีการเอาทูบเทียน
ดอกไม้ไปกราบไหว้ขอพรพระเจดีสั่งเท่า
เป็นพระเจดีเก่าแก่ของโรงพยาบาลระยอง
เพื่อขอคำมาขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์โดนบันดาลขอนำร่างลูกชาย
กลับบ้านเกิดที่ชัยนาธไปฟังเสียงของคุณพ่อทั้งสองท่านกันหน่อยครับ
คือเรื่องผ่อนรถผ่อนบ้านเนี่ยเขาจะส่งไปอย่างนี้ตลอด
แต่มาระยะพอเขาออกบิ๊กไบท์มา
เขาก็ต้องการไป ไปรีบ้าน

ผมไม่ไม่เคยพึ่งพาใส่ลูกแล้วไม่อยากเบียดเบียนลูกเลยให้
มีหลักมีฐานมีรถขี่มีงานทำดี

มันก็รับไม่ได้

อืมถึงแม้ว่าคนร้าย

แต่ตำรวจบอกว่าโอ้โห ร่องรอย

มันหลายอย่างและรู้ตัวคนร้ายแล้วนะคะ
ตำรวจออกหมายจับคนร้ายแล้วนะคะ
ลักษณะการก่อเหตุก็เกี่ยวกับรถจักรยานยนต์บิ๊กไบท์
ที่ครูเอ็มผู้ตายโพสต์ขายผ่านเฟซบุ๊กนี่แหละค่ะ
คือเหมือนกับว่าคนร้ายติดต่อครูเอ็ม
อยากจะซื้อรถจักรยานยนต์บิ๊กไบท์ที่ครูเอ็มโพสต์เอาไว้

เอ็มก็เลยเปิดให้เข้าบ้านไปได้ง่าย
แล้วเหมือนกับว่าคุยกันไม่ลงตัว
ฆ่าเลยฆ่าครูเอ็มฆ่าครูแนนเลย
คนร้ายชื่อว่านายสุภกฤษสุจารีอายุยี่สิบสองปีค่ะ
พลตำรวจรีฉลองสุขจันทร์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดระยอง
บอกว่าเบื้องต้นคนร้ายมีหนึ่งคนคือคนนี้นะคะ

ใช่ค่ะแล้วก็ได้มีการยื่นขออนุมัติศาลจังหวัดระยองออกหมายจับแล้วนะคะ
เขาเป็นคนพื้นเพคือที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
อันนี้ก็คือข้อหานักเลยนะคะ
ทางตำรวจสพเมืองระยองขออนุมัติศาลออกหมายจับในข้อหาฆ่าโดยไตร่ตรองไว้ก่อนเพื่อชิงทรัพย์

เขาบอกว่ามีหลักฐานที่เชื่อมโยงว่าระหว่างที่ผู้ตาย
โพสต์ขายรถบิ๊กไบท์ในกลุ่มเฟซบุ๊ก
นายสุภกฤษผู้ต้องหาคนนี้ติดต่อขอเข้าไปดูรถ
ขี่รถจักรยานยนต์ฟีโน่เข้าไปยี่สิบเจ็ดพฤศจิกายนนะคะ
แล้วก็ทำร้ายครูทั้งสองคน

คือตำรวจเขาไล่ดูเลยคุณผู้ชมไล่ดูกล้องวงจรปิดนะคะ
ตามเส้นทางหลบหนีตำรวจบอกว่านายสุภกฤษผู้ต้องหาคนนี้เนี่ย
นำรถจากบ้านที่เกิดเหตุในจังหวัดระยองก็คือรถบิ๊กไบค์ของผู้ตายอะค่ะ
ไปฝากขายที่ร้านซื้อขายรถจักรยานยนต์ที่จังหวัดชนบุรี
และคาดว่าพอขายรถบิ๊กไบท์ของผู้ตายเสร็จคนร้ายกลับบ้านที่เชียงใหม่
เป็นบ้านที่เป็นที่อยู่ตามทะเบียนบ้านนะคะทีนี้ตำรวจเลยไล่
ไล่ตามไปเรื่อยเจอบิ๊กไบท์แล้วอะ
ถูกต้องครับเราไล่ตามไปไปหาบิ๊กไบท์ก่อนต้องบอกว่าตำรวจเขาทำงานเร็วมาก
จากระยองนะฮะรถไปอยู่ที่ชลบุรีตำรวจสืบสวนกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคสองไปเจอบิ๊กไบค์ดูคติสีแดงคันนี้ของครูเอ็มแล้วนะครับ
ถูกนายสุภกฤษเนี่ยนำไปฝากขายที่ร้านขายรถจักรยานยนต์ในตำบลนาป่าอำเภอเมืองชนบุรีครับ
ก็ไปสอบปากคำคนในร้านทั้งหมดก็ให้ข้อมูลมาเกี่ยวข้องกับคนร้ายมาพอสมควร
ลูกชายเจ้าของร้านเนี่ยบอกว่าร้านนี้เปิดรับซื้อแล้วก็จำหน่ายบิ๊กไบท์มือสองมานานแล้วแล้วรับมาจากทั่วประเทศ
ผู้ต้องหาคนนี้ซึ่งมารู้ทีหลังว่าไปฆ่าคนตายมาก่อนเนี่ย นะติดต่อมาทาง เฟซบุ๊ก เมื่อสองวันก่อนแล้วก็ขอไลน์ไปแอด ไอ ดี ไลน์กัน
สักพักหนึ่งมีการคุยบอกว่าเนี้ยนะผมมีบิ๊กไบท์มือสองมาขายให้คุณตกลงกันรับซื้อกันสามแสนกว่าบาท
โดยผู้ขายมีการส่งบิ๊กไบท์มาทางขนส่ง ตัวทางร้านเองก็โอนเงินไปให้กับผู้ขายเรียบร้อย
แต่ก็มารู้จากตำรวจนี่แหละครับว่าอ้าว เป็นรถของเขาฆ่ากันมาแล้วก็เอามาขายเนี่ยนะครับ
คือเขาเนี่ยค้าขายรถแบบนี้ออนไลน์อยู่แล้วเขาบอกว่าไม่มีใครที่จะเดินทางไปดูรถได้ทั่วประเทศนะฮะ
ส่วนใหญ่ก็มีการส่งมาทางออนไลน์นะฮะแล้วก็ตอนนี้ยินดีจะให้ความร่วมมือกับตำรวจทุกอย่างเลย
แล้วก็ยืนยันว่าตัวทางร้านเองไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องของฆาตกรรมในครั้งนี้ครับ
เขาเป็นคน add ไลน์มาเพราะว่าผมเปิดร้านขายบิ๊กไบค์เราจะรับซื้อรถพวกนี้ทั่วประเทศ อ๋อเขา

ใช่ครับเขาก็จะ add ไลน์มาแล้วก็ส่งรถส่งเอกสารมาผมก็จะตรวจสอบรถจากรูปภาพวิดีโอดูเอกสารว่าถูกต้องชัดเจนไหม
เพราะว่าการซื้อขายของผมทุกอย่างมันต้องเป็นทางสุจริตถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างครับ
เขาจะส่งรถมาทางขนส่งครับมาให้ที่ร้านแล้วทางร้านก็จะเช็ครถอีกทีถึงจะมีการโอนเงินให้กับลูกค้า
ตอนนี้โอนเงินไปเรียบร้อยแล้วครับคือเราซื้อขายกันแบบถูกต้องตั้งแต่เสร็จสิ้นตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับ อ่า
เอาเป็นว่ารถเราเจอแล้ว ครับ ใช่ค่ะ แต่รถก็ถือเป็นของกลางทางคดีเพราะว่าเป็นรถของผู้ตาย ใช่ครับ
ตำรวจก็ต้องไล่ตามนะคะว่าตัวผู้ต้องหาเนี่ยกลับไปที่บ้านเกิดที่เชียงใหม่จริงหรือเปล่า
เพราะว่ามีหมายจับแล้วนี่เจอปุ๊บจับได้ปั๊บนะคะทีมข่าวของเราก็เลยไปก่อนเลย
ตามไปที่เชียงใหม่ตาม ทะเบียน บ้านอะเออตาม ไปเลยว่าที่บ้านมีใครอยู่ผู้ ต้องหากลับไปบ้านจริงหรือเปล่าตามทะเบียน บ้าน อ่า ครับ
ทีมข่าวไปที่บ้านของผู้ต้องหาอยู่ในหมู่บ้านท่าต้นกาวอำเภอสารพีจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
เป็นบ้านไม้สองชั้นสีฟ้านะคะก็บ้านค่อนข้างเก่าแล้ว หน้าบ้านล็อกค่ะ
นี่ค่ะบ้านหลังนี้ในบ้านได้ยินเสียงหมาเห่านะ เจ้าของบ้านไม่อยู่ไม่มีใครอยู่
ทีมข่าวก็เลยไปคุยกับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านค่ะผู้ช่วยผู้ใหญ่อำนวยจักรคำ
ก็ให้ข้อมูลมาว่าบ้านหลังนี้เดิมเป็นบ้านของสองตายายที่เขาเสียชีวิตไปแล้ว
มีลูกสองคนคนโตเป็นผู้หญิงชื่อนางสายรุ้งคนเล็กเป็นผู้ชายชื่อในไก่
ต่อมาไปแต่งงานกับภรรยาไปอยู่ที่ระยองนานจะกลับมาบ้านที
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบอกว่านายสุภกฤษผู้ต้องหามีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านหลังนี้จริง
แต่เจ้าตัวไม่อยู่ค่ะคาดว่าอยู่กับพ่อที่จังหวัดระยองค่ะ
ก็คือพื้นที่เดียวกันกับผู้ตายเลยนะเมื่อช่วงเช้ามืดของวันนี้
ตำรวจสพเมืองระยองหลายนายมาที่บ้านหลังนี้แล้วนะคะ
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบอกก็มาตามหาตัวผู้ต้องหานี่แหละค่ะ พ่อแม่เขาแยกทางกัน แล้วก็มาอยู่กับอาศัยอยู่ที่นี่ก็อยู่กับป้าใช่ไหมครับ ไม่ใช่ครับอยู่กับแม่เขานู่นนะครับ อ๋อแล้วทำไมชื่อเขามาอยู่ในทะเบียน
ส่วนเพื่อนบ้านนะคะที่อยู่ใกล้ใกล้กับบ้านหลังนี้ค่ะ
นางลำดวนเปี่ยมเถื่อนอายุหกสิบเจ็ดก็บอกกับทีมข่าวของเราว่า
นายสุภกฤษผู้ต้องหาเคยมาอยู่ที่นี่นะคะเมื่อสองปีก่อน
ตอนนั้นเรียนหนังสืออยู่ที่โรงเรียนมัธยมในตัวเมืองจังหวัดเชียงใหม่
พอเรียนจบก็ไม่เห็นหน้าอีกเลยคาดว่ากลับไปอยู่กับพ่อ
ปกติคนในบ้านหลังนี้ไม่ค่อยสูงสิงกับใคร
นายสุภกฤษผู้ต้องหาในอดีตก็เคยขี่รถจักรยานยนต์บิ๊กไบท์นะคะ
อยู่แถวเนี้ยแต่จำสีไม่ได้มารู้อีกทีก็คือรู้ว่าถูกตำรวจออกหมายจับ
คดีฆ่าคนตายอะค่ะ เคยมาก่อนก็มาอยู่นี่แหละ อ๋อคนคนที่ที่ต้องสงสัยเนี่ยนะ

ผู้ชายเหรอ อ่า อืม
เห็นเขาขี่รถมอเตอร์ไซคันใหญ่
อ่าเคยเห็นขี่มา

นักข่าวเราก็พยายามจะแกะรอยเพื่อหาความจริงนะฮะ
จนไปเจอเพื่อนสมัยเรียนมัธยมกับผู้ต้องหา
เพื่อนคนนี้ชื่อว่านายนัทพลศักดิ์เลิศ
เป็นเพื่อนของนายสุภกฤษเขาบอกว่าสุภกฤษจะชื่อเล่นชื่อว่าเติ้ล
เป็นเพื่อนสมัยเรียนมปลายด้วยกัน
จริงแล้วเติ้ลเนี่ยนะเป็นคนรักเพื่อนฝูงคุณผู้ชม
เป็นคนดีแต่ว่าเขาเป็นคนอารมณ์ร้อนแล้วจะสมาธิสั้น
เวลาเติ้ลโกรธต้นจะเหมือนคนที่ไม่มีสตินะ
อันนี้เพื่อนบอกเป็นคนชอบเล่นพนันฟุตบอลตั้งแต่เด็กเลยอะครับ
จนติดโต๊ะบอลห้าหกหมื่นบาท
เติ้ลตอนนั้นตอนมปลายต้องออกจากโรงเรียนแล้วหนีไปอยู่ที่อื่นครับ
แต่ยังติดต่อกันบ้างนะจนกระทั่งจบมปลายก็ขาดการติดต่อไป
อันนี้เป็นภาพสมัยเรียนม.ปลาย คนที่ไม่ได้เบอร์นี่คือผู้ต้องหานะครับ
ตอนเรียนมปลายจนวันนี้โอ้โหตกใจมากเห็นตำรวจออกหมายจับ
ตอนแรกก็คิดอยู่พยายามดูภาพใช่ต้นไหมใช่ต้นไหม
สุดท้ายมารู้ความจริงว่าจริงเพื่อนไปกลายเป็นผู้ต้องหาฆ่าคนตายเพื่อชิงทรัพย์มานะครับ
ซึ่งเขาเขามองว่าน่าจะมีอะไรมากกว่านั้นเพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย
มีเพื่อนคนหนึ่งบอกว่าไปเจอเติ้ลอยู่ที่ระยอง
บอกว่ามาทำงานแต่ไม่ยอมบอกว่าทำงานอะไรครับ
จากนี้นะฮะเพื่อนที่ไปเจอเติ้ลยังบอกอีกว่าเติ้ลเนี่ยมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไป
เรื่องของคำพูดที่ก้าวร้าวแล้วก็ท่าทางที่มันก้าวร้าวมากขึ้นนะฮะ

สมัยเรียนนี่คือเขาจะผอมไงจะหุ่นแบบไม่อ้วนขนาดนี้ครับ
แตกต่างจากในรูปมากเนี่ยครับ
ก็พยายามถามถามเพื่อนหลายคนว่าใช่หรือเปล่าอะไรอย่างนี้
เพราะว่าผมทราบว่าตอนที่เรียนด้วยกันนี่คือเขาเรียนไม่จบไง
คือเขาก็ไปกลับบ้านอะไรอย่างนี้ครับ
ซึ่งไม่รู้ว่าเขาบ้านเขาอยู่ที่ไหนอะไรอย่างนี้ครับ
แล้วพอมาทราบอีกทีหลายปีแล้วเนี่ยครับ
มารู้ว่าอ้าวเติ้ลอยู่ที่ระยองเหรออะไรอย่างนี้ครับ
ทำไมถึงมาก่อเหตุอะไรที่นี่ผมก็งงไงครับ
เรื่องการชิงบิ๊กไบท์นี่ผมว่าน่าจะไม่ใช่
อาจจะไม่ใช่เหตุหลักในการที่แบบเขาจะชิงแล้วอะ
เพราะว่าผมว่าน่าจะมีมากกว่านี้แต่ผมไม่รู้ไง
น่าจะเป็นเรื่องการพนันครับ
เพราะว่าส่วนตัวแล้วเติ้ลนี่จะเป็นคนที่ชอบเล่นพนันอะไรอยู่แล้วไงครับ
เพราะว่าจากที่เคยรู้จักกันมาเนี่ยก็นิสัยดีนะสำหรับตัวผมที่ผมรู้จักมา
แต่ว่าไม่รู้ว่าหลังจากที่ว่าเขาห่างหายจากการเรียนไปแล้วแล้วเขาไปอยู่ที่ไหนอย่างนี้
ไม่รู้ว่านิสัยเขาจะเปลี่ยนอะไรยังไง

คือก็สงสัยหลายอย่างเช่นถ้าเป็นเรื่องของการชิงทรัพย์คือรถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์คันเดียว
ถึงขั้นที่เนี่ยไนเติ้ลคนนี้จะต้องฆ่าครูทั้งสองคนตายอย่างโหดเยี่ยมขนาดนั้นเลยเหรอ
แค่การต่อรองราคาไม่น่าจะเป็นไปได้ในการที่ต้องฆ่าคนตายใช่ไหมฮะ

คาดว่าเป็นการคุยกันระหว่างนายสุภกฤษหรือในเติ้ลผู้ต้องหาเนี่ยค่ะกับเพื่อน
ในธรรมนองที่ว่ายอมรับว่าไปฆ่าคนมา จำเป็นต้องหนี อ่า ครับ
รู้เรื่องแล้วเงียบไว้นะเพราะโดนหมายจับนี่ ข้อความนี้ค่ะ อ่า
ตัวเขารู้แล้วนะ นะฮะ ใช่ นี่ค่ะตอนนี้ตำรวจยังไม่ได้ตัวนะคะ
มีหมายจับแล้วแต่ยังไม่เจอตัวนะคะ ครับ
ทีมข่าวของเราไปได้ข้อมูลเพิ่มมาอีกเพราะทีมข่าวเราเนี่ย
ย้อนกลับไปที่หมู่บ้านที่เกิดเหตุที่ระยองครับที่หมู่บ้านของผู้ตายอะค่ะ
ครูเอ็มกับครูแนนอะ เราไปได้ข้อมูลมาว่าคุณผู้ชมจริงแล้ว
ตัวไนเติ้ลคนก่อเหตุเนี่ยที่ถูกออกหมายจับเนี่ย
เขาอยู่หมู่บ้านเดียวกันกับผู้ตาย อ้าวซึ่งมันตรงกันกับที่เพื่อนไปเจอเติ้ลอยู่ที่ระยอง
ใช่แล้วก็คนที่บ้านเดิมที่เชียงใหม่ที่ตามทะเบียนบ้านของไนเติ้ล
เขาก็บอกว่าไนเติ้ลไปอยู่ที่ระยอง นี่เราได้ข้อมูลมาว่าอยู่หมู่บ้านเดียวกันเลยค่ะ โอ้โห
แล้วในเติ้ลผู้ต้องหาเนี่ยสนิทกับผู้ตายด้วยสนิทกับครูเอ็มครูแนนด้วย
อันนี้ก็เลยเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ว่าพอไนเติ้ลติดต่อไปที่ครูเอ็ม
ขอซื้อบิ๊กไบท์ครูเอ็มเลยเปิดบ้านให้แบบคุ้นเคยไง เอาหมาไปเก็บเลยอะฮะ
เข้าบ้านแบบสบายเลยไง แล้วก็ไปฆ่าเขาไปขโมยบิ๊กไบท์เข้าไปเนี่ย ค่ะ ครับ อืม
ตำรวจยังตามตัวอยู่นะคะยังไม่เจอนะคะถูกออกหมายจับแล้ว ใช่ครับ